เรื่องไม่เป็นมงคลกันก่อนฮะลุงมือไวใจเด็ดนี่ไม่ได้ชมนะ
มือไวใจเด็ดแต่ตอนนี้ต้องเข็ดแล้วนะเพราะว่าเหตุการณ์นี้เป็นข่าวดังไปทั่วโลกแล้ว
เรื่องของเรื่องลุงคนนี้ลูกค้าเสื้อฟ้าลุงเสื้อฟ้าซื้อผักแผงผักครับ
ให้แบงค์ห้าร้อยไปแม่ค้าเขาไปทอนแต่ระหว่างแม่ค้ามาทอนนี่
นี่ครั้งแรกฮะนี่รอบแรกครับรอบแรกคือขโมยห่อ ผักเอามาไว้ในถุงเรียบร้อยแล้ว
อันนี้ยังไม่จ่ายตังค์นะยังไม่พอ ยังไม่พอระหว่างที่คุณแม่ค้าทอนเงินมา
คุณแม่ค้าเนี่ยไอ้ผักเนี่ยผักที่ลุงซื้อไปเนี่ยถุงแรกเนี่ยมันสี่สิบบาท
แม่ค้าต้องทอน สี่ร้อยหกสิบ บาท แม่ค้าทอนทีละครั้ง ครั้งแรกคือทอนแบงค์ร้อยทั้งหมด สี่ ใบ
กับอีกรอบหนึ่งก็คือ หกสิบ บาทแบงค์ยี่สิบ สามใบ แต่ระหว่างรอบแรกที่บอกแบงค์ร้อยสี่ใบ
แม่ค้าบอกฉันทำมางานตรงนี้มามือจับผักกับจับแบงค์เนี่ยตลอดทั้งวันไม่มีทางผิดพลาดได้หรอก
มาดูที่พื้นว่าลุงทำตกหรือเปล่าแต่สุดท้ายลุงยืนกรานว่าแม่ค้าทอนเงินไม่ครบ
ให้กับลุงคนนี้ไปแต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือ
ลุงมือไวไวขนาดไหน ระหว่างที่แม่ค้าทอนเงินมา สี่ร้อย ลุงเก็บแบงค์ร้อยแฟบไปอะ
และเอาแบงค์เท้าแบงค์ร้อยอีกสามใบเนี่ยโชว์ให้แม่ค้าดูนี่คือความไวแสงของลุงคนดังกล่าวนี้
เรื่องนี้เป็นพฤติกรรมที่แสบสันเหลือหลายจริงๆของลุงในพื้นที่
เข้าใจว่าจะเป็นกรุงเทพอยู่ในตลาดภูกรุงเทพมหานครนะครับ
ส่วนแม่ค้าทำไงไม่รู้จะทำยังไงแล้วก็เลยเอาภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ย
มาฟ้องชาวโลกชาวเน็ตซะหน่อยในโลกโซเชียลมีเดียให้ดูไว้
ลุงคนนี้เป็นตัวอันตรายหลังจากที่โพสต์ไปเรียบร้อย
ไปไปมามีคนบอกว่าอ๋อฉันก็โดนเหมือนกัน ครับ
พฤติกรรมคล้ายกันรูปร่างหน้าตาก็คล้ายกัน
ดังนั้นให้ระวังภัยเอาไว้ลุงเสื้อฟ้าคนดังกล่าวนี้ลุงมือไวครับ